นี่ตอนนี้น้องยังไม่ได้ไปเรียนออนไซต์ใช่ไหม

ก่อนหน้านี้เราเพิ่งเล่าข่าวไปคุณทัศนัย

ที่บอกว่าไปซื้อโทรศัพท์เพื่อเรียนออนไลน์

น้องเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิต
ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์โกงแบบนี้

เกิดขึ้นกับน้องมหนึ่งในพื้นที่ราชบุรี

อุตส่าห์ซื้อมือสองนะเพื่อจะเรียนออนไลน์
เนี่ยค่ะแล้วก็โดนโกงเหมือนกันค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะไปหาถึงที่บ้านเลย
เพราะว่าทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากคุณแม่
คุณแม่ดวงสุดายอดทรงตระกูล
แล้วก็ตัวน้องเองน้องชะบาแก้ว

ซึ่งโอ้ยแม่ลูกเล่าให้กับนักข่าวฟังแบบน้ำตานองเลยอะ
ลูกต้องใช้โทรศัพท์ในการเรียนออนไลน์
ต้องติดต่องานแต่ว่าเครื่องเก่ามันเสียมันพังไปแล้ว
น้องก็เลยมาขอคุณแม่ขอซื้อเครื่องใหม่ได้ไหม
ทีนี้เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
คือเขามีการรีวิวสินค้า
มีการเคลื่อนไหวที่หน้าเพจตลอดเลย
แม่ค้าเขาก็ยังใจดีด้วย

จาก หมื่นห้าพัน เหลือ หมื่นสี่พัน
แล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวส่งด่วนเลยค่ะ
ส่งในสองชั่วโมงถ้าเกิดว่าโอนเงินมาเลยเนี่ย
สุดท้ายคุณแม่ก็เลยตัดสินใจไง
โอนตังไปให้หนึ่งหมื่นสี่พันบาท

อ้าวไหนบอกจะจัดส่งให้สองชั่วโมง
ชั่วโมงผ่านไปก็แล้วสามชั่วโมงก็แล้ว

ลูกยังไม่ได้รับโทรศัพท์สักทีนึง

คุณพอทักไปทีนี้ไม่ตอบแล้วค่ะ
เงียบติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
แม่ก็ร้อนใจน้องชาบาแก้วก็ร้อนใจ
ก็ไปแจ้งความที่สพโพธาราม
ตำรวจบอกว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นคดีนอกพื้นที่นะ
เดี๋ยวต้องเอาเรื่องนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แม่ก็บอกว่าอยากให้ช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่ามีข้อมูลมาปรากฏว่า
เรื่องของคนขายที่มาหลอกน้องชาบาแก้ว
คุณเป็นคนเดียวกันกับที่หลอกน้องกล้อง
คุณจำกรณีน้องกล้องได้ไหมน้องมสองที่เชียงดาวที่เชียงใหม่
กรณีน้องกล้องที่เส้นเลือดในสมองแตก
ก็คนขายคนนี้ หลอกน้องกล้องเหมือนกัน

น้องกล้องนี่ห้าพันนะ ที่โอนไปอันนี้เขาหมื่นกว่าใช่ไหม ใช่

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไม่หมดแค่นี้แน่นอน
มีผู้เสียหายอีกเพียบเลยเขาบอกว่าห้าร้อยกว่า
คนตกเป็นเหยื่อคนขายคนนี้
แล้วแม่บอกว่าตอนนี้แม่ห่วงน้องชาบาแก้ว
ลูกอะโทษตัวเองว่าเนี่ยเป็นเพราะว่า
หนูเอาเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวไปใช้โดย

แม่ก็กลัวไงกลัวว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าน้องเครียดมาก
น้องเครียดหนักและโทษตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นแบบน้องกล้องหรือเปล่า
ทีนี้พอคุยกับแม่แล้ว ก็คุยกับน้องชาบาแก้วด้วย
น้องชาบาแก้วนะร้องไห้เลยตอนคุยกับนักข่าว
บอกว่าเนี่ยพี่คะโรงเรียนเขาให้หนูเรียนออนไลน์
แต่ว่าโทรศัพท์หนูเสียหนูก็เลยคิดว่าควรจะซื้อเครื่องใหม่
แต่หนูเลือกมือสองแล้วนะราคามันจะได้ไม่แพงมาก
แต่ดูสิหนูก็มาถูกหลอกแล้วไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย
เอาฟังน้องชาบาแก้วหน่อยสงสารจังเลยลูก
เดือดร้อนค่ะเรื่องเรื่องเรียนออนไลน์
ก็อาจจะเรียนไม่ตามเพื่อนแล้วก็ขาดเวลาเรียนค่ะ
อยากได้ค่ะ
เพราะว่ามันจำเป็นต่อการเรียนมากๆเลยค่ะด้วยช่วงนี้ด้วย
โอ้โหเนี่ยน้องก็เลยบอกว่าอยากให้อยากได้เงินคืน
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดและยิ่งช่วงโควิดแบบนี้
แล้วก็อยากให้ตำรวจรีบตามคดีนี้หน่อยนะคะ
ตามเงินคืนมาได้ด้วยก็จะดีมากเลย
เพราะว่าครอบครัวก็ลำบาก
ทีนี้เรื่องของน้องชาบาแก้วแล้วเราดูเรื่องของน้องกล้องหน่อยละกันค่ะ
น้องกล้องที่เสียชีวิตจากเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายน
เพราะว่าไปซื้อโทรศัพท์มือถือจ่ายไปห้าพันแล้วก็ไม่ได้โทรศัพท์
ล่าสุดเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกสกุลรัฐคงทอง
ผู้กำกับการ ของสภนาหวายที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยบอกนะ
พอได้รับแจ้งแล้วก็ประสานไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทให้ตรวจสอบ
ตอนนี้รู้ตัวแล้วนะ ว่าเป็นใครซึ่งอยู่ระหว่างการประสานแล้วก็รอเอกสารจากทาง ครับ
ปอทเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้มาแล้วเนี่ยจะมีการออกหมายจับคนที่โกงทันทีเลย แล้วนายอำเภอค่ะ ทางนายอำเภอเชียงดาวนายชัชวาลพุทโธ บอกว่าปลัดอำเภอเนี่ยลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจ
พ่อแม่ของน้องกล้องก็ยังเสียใจกับความสูญเสียลูก
แต่สภาพจิตใจของพ่อแม่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
ตำบลในพื้นที่เข้าไปเยี่ยมไปให้กำลังใจครอบครัวอย่างต่อเนื่องด้วย
เอาจริงนะคุณผู้ชม เรื่องนี้มันมันกลายมาเป็นเหตุการณ์ที่หลาย ๆ คนเจอ
โดยเฉพาะในยุคนี้ไม่ใช่แค่ในข่าวนะตัวดิฉันเองอะ
ดิฉันก็เจอเหมือนกันคือโอนตังไปดูจากหน้าเพจใน เฟซบุ๊ก
มันดูน่าเชื่อถือใช่ไหมปรากฏว่าพอโอนตังไปเสร็จแล้วปุ๊บไม่มีการติดต่อ
หายไปเลยเมื่อวานดิฉันไปคุยกับตำรวจ
ให้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ตำรวจฝากเตือนมาเลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้นะคือไม่ว่าจะเป็นไอจีหรือว่าเฟซบุ๊ก
คือประมาณร้อยละแปดสิบที่แบบซื้อแล้วก็โดนหลอกโดนโกง
ผู้เสียหายมีเยอะมากอยากให้ตรวจสอบอยากให้ระวัง
วิธีการคือเขาบอกให้เช็คเข้าไปดูคอมเมนต์ ครับ
มีคนติดตามเขาหกหมื่นกว่าแล้วแม่ค้าเองก็พยายามรีวิวว่าส่งของให้
ลูกค้าคนนั้นคนนี้มีหน้าตามีแชท ล่าสุดผมเข้าไป search หา

เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าร้านนี้เขาไม่ส่งของให้นะระวังกันนะ
บางทีมันจะมีข้อมูลขึ้นมาเยอะเลยว่าแบบร้านไหนโกงบ้าง
ใช่มีคนโดนโกงมาแล้วเป็นปีเหมือนกันระวังกันด้วย
แล้วก็หวังว่าตำรวจจะตามตัวต้นต่อให้เจอนะฮะ